เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไป
จากจังหวัดตากจะสามารถได้เงินทุนไปรักษาน้องเกรท

พร้อมกันนั้นถ้ามีเงินอยู่จำนวนนึงก็จะไปซ่อมภาษณะ
กับการตอบคำถามสี่ข้อนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ต้องมีสมาธิดีนะครับ

จะสามารถคว้าเงินทุนกลับไปได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับการตอบคำถามนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องไก่มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดนะครับน้องไก่มีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องที่
นำมาตั้งเป็นคำถามจะเป็นเรื่องใกล้

ทีนี้น้องไก่จะต้องวิเคราะห์ว่า

เรื่องที่เหลือจะเก็บไว้ให้ใครเป็นคนตอบ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดตาก
เรื่องที่สองมวย
เรื่องที่สาม ความรู้ทั่วไป เด็กประถม
เรื่องที่สี่ไทยรัฐทีวี
เรื่องที่ห้า ละครดัง
ลองวางไว้คร่าวก่อนก็ได้นะว่าใครเหมาะกับเรื่องไหน
ถ้าพร้อมแล้วน้องไก่เลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ชอบดูละครเหรอครับน้องกัน

น้องไก่ครับเคยได้ยินละครเรื่องนี้ไหม

บ้านทรายทองนี้นะครับถือว่า
เป็นนวนิยายอมตะเรื่องหนึ่งของวงการวรรณกรรมไทย

เคยแต่ได้ยินไม่เคยดูเลยค่ะ

คำถามสำหรับข้อนี้ก็คือ
บ้านทรายทองในยุคที่มนฤดียะมาภัย

ดาราชายคนใดรับบทเป็นชายกลาง

สรรยูวงกระจ่าง

ปกติไม่เคยดูเลยค่ะบ้านไทรทอง
เคยแต่ได้ยินมาค่ะได้ยินผ่านผ่านหูค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องไก่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามชัดชัยเปล่งพาณิชย์ครับ
เดี๋ยวเรารอให้ตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
เราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
แต่ตอนนี้น้องไก่ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
น้องไก่จะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อวีขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือด้วยกันสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่อง
จังหวัดตาก มวย ความรู้ทั่วไปเด็กประถม

มวยค่ะ ข้อที่สองค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรื่องมวยให้กับพ่อครับ

เชิญพ่อวีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ทวีลูกสาวเลือกเรื่องนี้ให้

จ๋าแล้วตามีนักมวยในดวงใจไหม

เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย

ตาเคยดูถ่ายทอดสดของพี่สมรักบ้างไหม?
เอาล่ะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สมรักคำสิง คว้าเหรียญทองในโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยชนะนักมวยจากประเทศอะไร?
ตัวเลือกที่หนึ่งคิวบาร์
ตัวเลือกที่สองบันแกเลีย
ตัวเลือกที่สามอเมริกา
ตัวเลือกที่สี่คาซักสถาน
เคยดูครับสมรักโชคครับแต่มันนานมากครับจำไม่ได้ครับ
ก็เลยเดาเอาคาซักสถานครับ

ตัวเลือกที่สี่ครับคาซัคสถานครับ
ตาเลือกตอบตัวเลือกที่สี่คาซักสถานครับ
เอาล่ะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องและขอให้โชคดีนะครับ
ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้กับตาเดือนขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องจังหวัดตากให้กับตาเดือน

เชิญตาเดือนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกิดที่อำเภออะไรครับ เกิดอำเภอวังเจ้าครับ ครับ วังเจ้า เพราะฉะนั้นจะคลุกคลีอยู่กับ

จังหวัดตากนี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีอนาเขตใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่เป็นลำดับต้นของประเทศเลยทีเดียวนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดใดต่อไปนี้มีพื้นที่ใหญ่กว่าจังหวัดตาก

ตัวเลือกที่สองอุบลราชธานี
ตัวเลือกที่สามสุราธานี
ตัวเลือกที่สี่เชียงราย มั่นใจว่ากาญจนบุรีนี่ กว้างกินจะไปยาวถึงอำเภอ
ตากครับ ถ้าพร้อมแล้วตาเดือนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งกาญจนบุรีครับ

แต่นี่ตาเดือนจะต้องเลือกแล้วว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เหลือน้องทัศน์แล้วก็น้องนัท

เดือนจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนัทขึ้นมาตอบครับ

เชิญน้องนัทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เหรอสองโมงใช่ไหมลูก
รู้หรือเปล่าว่าปกติเราเคารพทงชาติกันกี่โมง

คือเราพอใจจะเคารพตรงไหนเราก็เคารพ

โมงเช้าหรือว่าแปดนาฬิกานั่นเอง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เราเคารพธงชาติเวลาใด สี่ตัวเลือกนะลูก

ตัวเลือกที่หนึ่งรูปที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองรูปที่สอง
ตัวเลือกที่สามรูปที่สาม
และตัวเลือกที่สี่รูปที่สี่
โรงเรียนผมก็เข้าไปแปดโมงครับ

นับลูก ห้าแล้วไป หก
นะลูกเลขจะมีสิบสองเลขเท่านั้น
พอเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองเนี่ย

แล้วเข็มสั้นจะชี้ที่เลขไหนก็คือเวลานั้น

แล้วน้องนัทจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ครับ เดี๋ยว

ใจเย็นสิลูกอยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเราจะตอบถูกหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมด้วยรุ้นด้วยนะคะความน่ารักของน้องจริงนะ

แล้วก็เขาก็ตั้งใจที่จะช่วยเหลือครอบครัวของเขานะครับ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องไก่นะครับจากจังหวัดตาก
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
จังหวัดใดต่อไปนี้มีพื้นที่ใหญ่กว่าจังหวัดตาก

ถูก